ไปดูเหตุวิวาดกันย่านพระประแดงกันบ้าง
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้นะฮะ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายกัน
ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
บริเวณหน้าบ้านที่เกิดเหตุชุมชนหลังวัดกลางสวน
ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงนะครับ

ก็พามาดูจุดเกิดเหตุที่นายดะนุพลอายุสามสิบสองปี

แล้วก็นายทศพลอายุยี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งตอนนี้เพื่อนลูกชายนอนรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์

เนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนนายดานุพลหนึ่งในผู้บาดเจ็บ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ตนเองขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกับเพื่อน
โดยผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อปากซอยโรงพยาบาลพระประแดง
ขากลับรถจักรยานยนต์มันมีปัญหา
เครื่องมันเบามันเร่งไม่ขึ้นมันเหมือนจะดับ
มันเหมือนจะดับนะรถ จักรยานยนต์เขาเป็นแบบนี้อาการแบบนี้ค่ะๆ
ดังนั้นก็เลยต้องเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์

กลัวเครื่องมันดับแล้วเดี๋ยวมันจะต้องลากไป
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นแถวนั้นไม่พอใจฮะ
คิดว่ามาเร่งเครื่องมาเบิ้ลเครื่องเสียงดังใส่
ก็เลยตามมารุมทำร้ายตามที่เป็นคลิปนี่แหละครับ

การเริ่มแรกก็ทีแรกก็ไปหน้าเซเว่นไปกดตังค์ พอไปกดตังค์เสร็จ ผมก็จะขับมามาบ้านเนี่ยขับมากลับที่บ้าน แต่ทีนี้ระหว่างทางนั้นน่ะไอ้ตรงพวกพวกกลุ่มตรงนั้นน่ะ มันตะโกนด่าพวกผมว่า ไอ้ขับรถดีๆดิบอกอย่างเงี้ยขับรถดีๆดิ

ก็เลยบอกซอยบ้านพี่โอ๊ต ผมบอกแค่นี้เอง ไม่ได้ด่าไม่ได้ให้ ให้อะไรเลย ก็มาถึงมามาบ้านพี่โอ๊ต อืมแล้วก็ยังไงต่อ
ตอนนี้ผู้เสียหายก็แจ้งความไว้ที่สภ.สำโรงใต้แล้วนะครับตำรวจก็จะลงพื้นที่ในการตรวจสอบแล้วก็เก็บภาพจากคลิปกล้องวงจรปิดและเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติมและดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ ค่ะ